ของเด็กมหนึ่งครับเขาแค้นถูกทวงเงินห้าร้อยบาท
ไม่มีทางสู้เอาระเบิดปิงปองไปปลาครับ
มหนึ่งครับไปปลาใส่หน้าโรงเรียน
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
เหตุการณ์นี้มีกลุ่มวัยรุ่นเป็นวัยรุ่นชายสี่คน
มหนึ่งเองครับนี่นะมีภาพวงจรปิด

แล้วก็คว่างระเบิดปิงปองใส่ที่สาราที่พัก
อยู่ที่บริเวณหน้าป้ายวิทยาลัยหน้าตสินร้อย
เมื่อช่วงบ่ายสามโมงครึ่งของวันพฤหัสที่ผ่านมาครับ

ก็จะมีนักเรียนไปยืนรอเพื่อรอรถกลับบ้านเยอะแยะมากมาย
แต่ว่าโชคดีนะไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์นี้หลายคนยืนยันว่าคนก่อเหตุเป็นอดีตนักเรียนชายชั้นม
ที่ขาดเรียนเป็นประจำโรงเรียนนี้แหละ
ทางวิทยาลัยเชิญผู้ปกครองมาแล้วก็ให้คัดชื่อออกไปครับ
ในขณะที่น้องกายเด็กชายชั้นมหนึ่งนามสมมุตินะฮะน้องกาย
ที่ถูกกลุ่มอลิหมายหัวเขาบอกว่า
ก่อนเปิดเทอมเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งเอาล้อรถจักรยานยนต์ไปฝากเอาไว้ที่บ้าน

นามสมมุติอีกคนหนึ่งเป็นคนก่อเหตุมาหาที่บ้าน

อ้วนก็เลยขอซื้อต่อราคาห้าร้อยบาท
โดยจะผ่อนจ่ายวันละห้าสิบบาทเป็นเวลาสิบวันจนครบห้าร้อย
กลัวถูกโกงนะเพราะเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวก็จะให้เมื่อไหร่ก็ได้นะฮะหลังจากที่อ้วนเอาล้อไปแล้ว ก็ไม่เอาเงินมาให้เลยคุณผู้ชมจนต้องมีการทวงถามไปเรื่องเงินแต่พอทวงถามไปกลับถูกท้าตีท้าต่อย
เอาไปฟังเสียงเขาเล่าเหตุการณ์กันหน่อย
ก็เลยทวงเขาเรื่อยเขาก็
ท้าเลย เขาท้าเราอย่างไรเขาพิมพ์มาว่ายังไง เขาว่าเอาเอาเลยวอเอาเอาเลยวอใช่ไหม อ๋อคือท้าต่อยเลย มันมัน
พฤหัสครับ ครับเขาทักมาหาเขาบอกว่า
เจอกันตอนสี่โมงแล้วทีนี้เขาก็เลยขับรถมาหน้า
วิไล ขับมาถึงประมาณห้านาทีก็ เขาจอดฝั่งตรงข้าม
คนที่ให้สัมภาษณ์คือน้องกายนะคนที่โดนปลาระเบิดใส่นี่แหละนะฮะ
พอผู้ปกครองรู้ก็เลยพาน้องไปแจ้งความ
แต่ว่าตอนแรกน้องกายไม่ได้เล่าอะไรให้กับแม่ฟัง
แต่มารู้ที่หลังก็เลยพาไปแจ้งความที่สพร.
เพื่อไปลงบันทึกประจำวันให้ติดตามตัวเด็กชายอ้วนคนนั้นเนี่ย
เป็นมือปลาระเบิดเนี่ยมาว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

หวังจะทำกันให้เจ็บให้ตายกันเลยเนอะ